ข่าวดีปีนี้ปีหกห้าแล้วเนาะ เรื่องงานวิวาห์จริงๆยังไงคะพี่แพนขา เดี๋ยวเรา
เดตกันค่ะ อ่าจริงๆคุณแม่บอกว่าแบบได้เลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเออจริงๆกำลังดูอยู่ค่ะ ก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ
ก็คือได้ได้เลิกที่แน่นอนแล้ว

ก็เป็นทางพี่หมีเอ่อ ช่วยดูในส่วนนี้ด้วยแหละทางครอบครัวพี่หมีค่ะ
ก็เลยตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่ได้เรียบร้อย แต่ช่วงนี้ก็แผนพี่หมีเองก็ยุ่งมากเรื่องทำงานกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวเราเราค่อยๆว่ากันไปค่ะ
แต่มันอยู่ในช่วงการเตรียมการเตรียมตัวกันไหมคะ
คือถ้าถามณตอนนี้เราได้มีการคุยกัน แต่ว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ plan อะไรอื่นๆค่ะ
ค่ะด้วยสถานการณ์มันทำให้แผนเราขยับมาบ้างไหมคะ
เออจริง ๆก็คือมีบ้างคืออย่างที่บอกว่ายังไม่ได้ plan อะไร
แต่ส่วนมากคือเป็นการคุยกันก่อนมากกว่าสองครอบครัวเราได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แผนอะไรกัน

เลยเดี๋ยวสักคงสักแป๊บหนึ่งค่ะ
หลายคนก็ลุ้นว่ากับพี่แพนว่า เอ้ย จะได้เห็นพี่แพนชุดเจ้าสาว

โอ้ ตายแล้วอยากอยากอยากกดดันแพนอยาก ปีนี้
กดดัน ความความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง

เรื่องไหนคะความรู้สึกที่จะได้เป็นเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย เรื่องแต่งงาน
คือถ้าถามแพนแพนคงบอกคือเราก็อย่างที่บอกว่าอยากคุยกันสองครอบครัวค่ะ
แต่ยังไม่ได้ plan อะไรกันอื่นๆ ตอนนี้ก็เป็นแบบแสดงความยินดีกับเพื่อนๆไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวถ้ามีอะไรแพนจะอัปเดตก่อนค่ะ
ด้วยความที่เราเนี่ยค่อนข้างจะติดครอบครอบครัวนะคะมีวางการวางแผนไว้ยังไงว่าถ้าเราแต่งงานแล้วจะแยกตัวออกไปอยู่กับพี่หมีหรือว่าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยกัน
อันนี้เอ่อยังคงเป็น detail ในครอบครัวกัน ซึ่งเราอะยังไม่ได้ ยังไม่ได้จัดสรรแต่เนื่องจากเราเองก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่แบบนี้มาโดยตลอดอย่างเงี้ย ค่ะ ยังไงบ้าง หมอน ราคา ร้าย ไล่
ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับการจัดสรร ในครอบครัวกันค่ะ
ดีค่ะก็ครบรสค่ะมีอะไรหลากหลายอย่างก็คงพูดเหมือนเดิมคือมันก็ยังคงต้องเรียนรู้เนาะปรับตัวกันอยู่เสมออะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็บางทีการทำงานของเราเราโตขึ้นอะไรเงี้ย
เราทั้งพี่หมีเองก็มีอะไรให้เราต่างที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยตลอด
ว่ามันมันคือมันไม่สิ้นสุดหรอกมันก็ไม่ได้มีว่าจะต้องถึงไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคงดูตามจังหวะเวลาที่เราสองคนเองก็ก็ จังหวะเวลาสองคนที่โอเคด้วยค่ะ
อืม แพนอยากให้เป็นปีนี้ไหมครับ แต่แล้วค่ะ อยากให้มันเกิดขึ้นในปีนี้ไหมจากใจเราหรือว่าจริงๆแบบเมื่อไหร่ จริงๆก็
คงคงเดี๋ยวของขอดูเลิกษ์อีกทีนึงว่าตรงไหนที่เนาะจะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับสำหรับเราทั้งสองคนค่ะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดี
จริงๆมันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อเป็นการเริ่มต้นเนาะก็ก็คิดว่าคงคงดูตรงนั้นนิดนึงค่ะ
แล้วกังวลกับสถานการณ์โควิดไหมคะเผื่อว่าเลิกที่เราต้องการมันช่วงนั้นอาจจะแบบว่า ติดกันเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้
แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเรียบง่ายอยู่แล้วด้วย
ก็อาจจะเริ่มจากเล็กๆในครอบครัวกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ ยังไงต่อเดี๋ยวคงเดี๋ยวคงว่ากันอีกทีนึงอืม

อย่างที่บอกเราสองคนเป็นคนเรียบๆอยู่แล้ว

หรือ จริงๆรอพี่หมีเขา คุกเข่าครับ หรือจริงๆรอพี่หมีพี่หมีเขามาคุกเข่ามาเดี๋ยว ขอคำถามสุดท้ายนะคะให้พี่แพน
ถึงจะได้แบบปิดจ็อบได้หรืออะไรอย่างนี้ ป่ะพี่ โอ้ ยอันนี้

อันนี้ไม่รู้เลยจะตอบว่ายังไงดี

นี่ไงนี่ไง ทำอะเราอะ

ได้รายละเอียดเดี๋ยวน่าจะมีแนบไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ